พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
มันมีอีกแล้วอะค่ะที่แบบไปตามง้อขอคืนดี
แล้วเขาไม่กลับมาแล้วก็ไปทำร้ายเขา
บอกผู้ชายคนนี้เป็นบุคคลอันตรายทำร้ายร่างกายผู้หญิง
ก็เพราะคนนี้ค่ะเขาไปตามง้อขอคืนดีกับอดีตภรรยา

ขี่รถจักรยานยนต์ประกบ เบียดให้รถเขาล้ม อืม
แล้วก็ต่อยอดีตภรรยาจนแบบน่วมเลยอะ
เดินย้อนไปที่รถของตัวเองเปิดเบาะเอาแบบเอามีดออกมา
ปาดหน้าแบบฟันหน้ากรีดหน้าเขาอะ

แต่ยังโชคดีนะคะมีคนผ่านมาเห็น
ก็เลยเนี่ยคนก่อเหตุก็หนีไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลนาตานอำเภอนาตานจังหวัดอุบลราชธานี

เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยโดยญาติของนางสาวลำไย
บึ้งเบ้าอายุยี่สิบแปดค่ะ

ผู้ชายคนนี้คือบุคคลอันตรายในแสนค่ะ

เอามีดแทงเป็นสิบแผลกรีดหน้าเขาด้วย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์สกูปปี้สีดำหนีไป

ถ้าใครเห็นโปรดแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจด้วย

เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ช่วงเย็นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเจ็ดธันวาคม
นางสาวลำไยหรือบอมนะคะเขาเลิกงาน
กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ระหว่างทางค่ะที่ออกจากที่ทำงาน

บอมเนี่ยเขาก็ขี่ไปตามเส้นทางปกตินะคะ
ขี่ไปได้สักสองกิโลในแสนคำอ่อนอดีตสามี
แล้วก็ปาดหน้าจนรถของนางสาวบอมเนี่ยล้มลงไป
แล้วก็ตกลงไปข้างทางแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ในแสนจอดรถ แล้วลงมาจากรถ
แล้วไปต่อยเขาอะทั้งต่อยทั้งเตะจนนับครั้งไม่ถ้วน
ยังไม่สะใจในแสงกลับไปที่รถเอามีดทำครัวที่อยู่ใต้เบาะรถอะ
กรีดหน้านางสาวบอมกรีดที่จมูกริมฝีปากปากแก้มสี่แผล
แล้วเอามีดแทงเข้าไปที่หายปลาร้าฝั่งซ้าย
หน้าอกด้านขวาที่เอวทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ช่วงท้องตรงกลางสดือเลยอะค่ะแล้วแทงไปที่หัวเข่าฝั่งขวาด้วย
ครับ คิดดูพฤติกรรมขนาดเนี้ย เหมือนจะฆ่าเขาให้ตายเลยนะคะ อืม
แล้วก็หนีไปนะคะ ญาติของคนเจ็บเขาบอกว่า
สาเหตุที่ในแสนอดีตสามีบุกมาทำร้ายก็เพราะว่าทั้งคู่
เคยอยู่กินกันฉันสามีภรรยาทำงานที่กรุงเทพประมาณสามปี
มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งในแสนเป็นคนอารมณ์ร้อน
ชอบทำร้ายร่างกายนางสาวบอมบอมเขาก็ทนไม่ไหว
ตัดสินใจขอเลิกหอบลูกกลับมาอยู่ที่บ้าน
ที่อำเภอนาตานจังหวัดอุบลราชธานีในแสนก็พยายาม
ง้อง้อมาเป็นสิบเดือนนะคะแต่บอมเขาไม่คืนดีด้วยอะ
ในแสนโกรธมากขู่ฆ่าค่ะขู่ฆ่าขู่ทำร้ายร่างกาย
มาโดยตลอดจนวันเกิดเหตุในแสนไปแอบดักรอ
ไปรออยู่ที่ทำงานใหม่ของนางสาวบอมเขาพอ
เขาออกมาขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน
ก็เนี่ยมาก่อเหตุจนเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะ เมียเขาบอกเลิกแต่ ผัวเขาไม่ยอมเลิกค่ะแต่กับ ที่ญาติที่ถูกทำร้ายมันทำครั้งสองครั้งสามแล้วค่ะขู่ฆ่าว่าถ้ากู ไม่ได้เพชรเม็ดนี้ ไอ้บอมก็ไม่มีจะได้คนอื่น มัน พยายามฆ่าค่ะ เออจะทำร้ายคนอื่นด้วยเหรอ มันจะ
ทำร้ายไอ้บอมนั่นแหละไม่ให้ไปมีคนอื่น
ส่วนนางสาวบอมตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ญาติส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานี
เจ้าตัวยังพูดไม่ได้ยังตอบอะไรไม่ได้

ถูกแบบเอามีดกรีดไปที่ปากด้วยไงคะ
แล้วก็มีดแทงถูกจุดสำคัญเยอะเลย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงทั้งคู่ยืนทะเลาะกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
แล้วก็เห็นฝ่ายชายถีบรถจักรยานยนต์ของฝ่ายหญิงจนล้ม
แล้วก็เห็นเลยว่าไปเตะไปต่อยนับครั้งไม่ถ้วน
แต่ชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าเข้าไปห้าม
เพราะเห็นฝ่ายชายมีมีดด้วย
แต่พอเห็นฝ่ายชายเอามีดกรีดหน้าผู้หญิงแล้วก็แทงตามตัวผู้หญิง
ชาวบ้านเลยตัดสินใจว่าไม่ได้แล้วปล่อยไว้ไม่ได้เข้าไปช่วยดีกว่า
ล็อกคอคนก่อเหตุนะคะครับแล้วก็แย่งมีดออกมา
คนก่อเหตุก็เลยอาศัยจังหวะชุลมุนวิ่งไปที่รถของตัวเอง
ขี่รถหลบหนีไปต้องขอบคุณชาวบ้าน
ถ้าไม่เข้าไปช่วยโอ้โหไม่รู้ฝ่ายหญิงเขาจะเป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นเขาเตะกันอยู่อะผู้ชายเขาก็เตะ

พอเตะกลางถนนเสร็จแล้วก็เลยลากผู้หญิงเข้ามา
ลากผู้หญิงเข้ามาแล้วก็ต่อยต่อยต่อยตรงท้อง
ที่แรกเรานึกว่าเขาต่อยผู้หญิงนะ
แต่ทีนี้มันเป็นมีดเหมือนจะไม่รอดแล้ว
ถ้าเราไม่ช่วยวันนั้นก็คงแบบว่าเขาคงตายคาที่อะ
โอ้ ตาย ไม่เขาไม่หยุด เขาก็เลยหยุดใช่ไหม
เขาก็แทงแทงแทงอย่างเดียวเลยอะ
เหมือนจะเอาให้ตายแล้วเขาที่แรกเขาคงจะปาดคอแล้วมั
อืม แต่เราห้ามได้ก่อน
ใช่แต่ว่าเราห้ามได้ก่อนก็เลย
ก็เลย เขาก็เลยหยุด
อืมเขาก็เลยหยุดเพราะว่าเราล็อกมือล็อกคอเขาไว้แล้ว
ตำรวจสพนาตานกำลังไล่ล่าตามตัวในแสนคนนี้อยู่นะคะ
ใครพบเห็นแจ้งเบาะแสไปได้
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ในแสนใช้ในการก่อเหตุแล้วก็ขี่หลบหนีเนี่ยค่ะ

คือในแสนไปขอรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
บอกเขาว่าเออจะไปหาภรรยาที่ทำงาน
ไม่มีรถขอยืมหน่อยชาวบ้านก็ใจดี
ให้ยืมรถไปในแสนก็เอารถเขาไปก่อเหตุแล้วก็ขี่หนีไปเนี่ยค่ะ
โหดเยี่ยมจริงนะ คนเคยรักกันแท้ นะคะ